การขับรถใช้รถใช้ถนนมันต้องมีสติ
พอมีสติแล้วเนี่ยการขับรถของเราก็จะปลอดภัยมากยิ่งขึ้น
ไปดูคลิปเหตุการณ์นี้ที่เกิดขึ้น
เรื่องของการที่บางทีจะเปลี่ยนเลนเปิดไฟเลี้ยวแบบกระทันหัน
ส่วนรถข้างหลังมาแบบกระชั้นชิด
มันก็เป็นแบบนี้ครับ

แต่รถข้างหลังเองก็อยู่ในระยะที่ค่อนข้าง

คือผมเล่าแบบนี้แล้วกันนะฮะว่า

มันเรื่อง ของระยะ ทางในการเว้นมันเบรก กระทันหัน เลยอะ

คืออย่างที่กรมขนส่งเขาแนะนำมาเนี่ย
ต้องสักประมาณ สามสิบถึงห้าสิบ เมตรนะ

หรือว่าเราขับไปด้วยความเร็วระดับหนึ่งแล้วเนี่ย

จะได้เล่าถูกคือ ตอนที่เขา เปิดไฟ เลี้ยวเนี่ย มันเบรกกระทันหันเลย
เขาก็เปิดในระยะเวลาระดับหนึ่ง

มันก็สุ่มเสี่ยงที่จะเกิดอุบัติเหตุนะครับ

คุณเปิดไฟเลี้ยวแล้วเบรกเลยไม่ได้นะ โอ้เนี่ย

ถ้ามีใครสักคนนึงมีสติ
แล้วก็มีความรู้สึกระวังภัยอยู่ตลอดเวลา
มันอาจจะลดอุบัติเหตุได้
อีกหนึ่งคลิปคล้ายกันเลยครับคุณผู้ชมครับ

คุณเคยเจอไฟแดงถูกไหม ทุกคนต้องเคยเจอไฟแดง แล้วในจังหวะที่ไฟแดง เคยเจอสิคะคุณ ค่ะ
คือจังหวะนี้น่าจะเป็นไฟเขียวอยู่
แล้วมันน่าจะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองเพื่อจะเป็นไฟแดง อันนี้

แล้วจริงนี่ดีนะคุณที่รถคันนี้ถูกชนแล้วสไลด์เลยแยกมา

อย่างนี้มันเสียมะ เสียค่ะเสีย

เพราะฉะนั้นผมฝากเตือนแบบนี้นะ
อย่างแรกท่านผู้ใช้รถใช้ถนนนะครับ

อย่างที่บอกกรมขนส่งเขาก็แนะนำไว้แล้ว
ระยะห่างไว้สักประมาณห้าสิบเมตรเป็นอย่างน้อย
เรื่องของความเร็วอันนี้ก็สำคัญเหมือนกันยังไงซะก็ใช้ความเร็วตามที่บริเวณของท้องถนนแถวนั้น
เขากำหนดเอาไว้ค่ะแล้วการที่จะเปิดไฟเลี้ยวเนี่ยนะครับ
ให้สัญญาณในการเลี้ยวไม่ว่าจะซ้ายหรือจะขวา

เขาจะได้รู้ตัวก่อนว่าอ๋อคุณจะเลี้ยว
เขาจะได้ทำการเบรกหรือว่าชะลอความเร็ว

ในลักษณะแบบนี้นะครับ

เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณผู้ชมเล่าสู่กันฟังอย่างนี้

ต้องฝากเตือนไว้เพราะเหตุการณ์แบบนี้นะครับ
มันเกิดขึ้นเป็นประจำเลยทีเดียว

เพราะว่าเรา นั้น ด้วย รักและห่วงใย